คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
to your ears. คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ยังเรียกว่า อี พี พิเศษไหมพี่บอย เนาะ ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
ก็จะเป็น อี พี ที่เราบอกครับก็คืออัปเดต ตลาดการซื้อขาย
หน้าหมา อ๋อหน้าหนาวหน้าหนาวโอเคนะครับหน้าหนาวครับ
แต่มีมีอารมณ์นิดนึงมีอารมณ์นิดนึง ทำไมฮะทำไมฮะต้องต้องบอกเล่ากันนิดนึง
ที่ออกไปสามคนเนี่ย ของลิฟูเป็นแบบว่าโนบาดี้

อ่าไอไอ เขาเรียกว่านี่ไงอาจจะเป็นสถานการณ์สร้างวีรบุรุษไง เออ
โอ้โห อ่าก็ได้

แล้วที่ตลกคือตอนนี้ข่าวคือโคนาเต้เจ็บใช่ไหม

ฟันไดเจ็บนะครับตอนนี้ต้องพึ่ง น้องน้องโจอี้กับโจเอล น้องโจอี้กับพี่ โจเอล่นะครับ อ่า แต เรายังมีเอ่ออะไรนะ เจมส์มิลเนอร์ อ่าเจมิเนอร์ที่ที่อีกนิดเดียวก็เล่นโกแล้วล่ะ ใช่
เรามีเรามีจริงๆเรามีฟาบินโยอีกคนที่ ที่ที่อ่าที่เล่นเซนเตอร์ได้ ที่จะลงไปเล่นเซนเตอร์ได้ก็ เอ้ยตอนที่ เล่นแบ็คขวาได้ อ่าโอเค
ตอนที่แบบเจ็บกันเยอะแล้วเขาไปเล่นเซ็นเตอร์ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ขี้เหร่ นะครับ
ก็อาจจะดีกว่าเขาเล่นกองกลางช่วงนี้เพราะช่วงนี้

ก็แปลกนะทีมทีมมันตกต่ำถึงขั้นว่าทำให้ฟาบินโยที่เคยเป็นกองกลางแบบอันดับต้น
แซวกันขำแต่ก็ไม่ไม่ขำเรื่องตลาดซื้อตลาดซื้อขาย
แบบเฮ้ยมันไม่มีจริงแล้ววะ

นี่คือแบบเอ๊ะดูปฏิทินผิดหรือเปล่าวะ

เพราะว่าจริงตัวที่ตัวที่เจ็บอยู่อะ
มันก็ค่อนข้างทยอยกลับมาแล้วล่ะ
อ่า อีกสักพักก็จะกลับมาแล้ว อ่าการซื้อเนี่ย
มันก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น
อันนี้ถ้ามองในแง่ของของตัวเจ็บที่เจ็บน้อย
อย่างจริงอย่างโชต้าอย่างนี้ก็อีกสองสามอาทิตย์

ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น อ่า

ซึ่งเพราะฉะนั้นกำลังจะมองว่า

แต่ที่แปลกใจคือฟอร์มแบบนี้

ถ้าตามมีมทุกคนก็น่าจะเห็นว่า
เยอะ โอ้โหมีมีหมดอะคนเขาแย่งนู่นแย่งนี่กันแฟนลิเวอร์พูลนอนหลับ

หลายเพจที่เป็นเพจลิเวอร์พูลก็ก็ไปใน ทิศทางเดียวกัน เนาะ ถูก

โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยว

แล้วก็แค่นั้นจบ ไม่มีอะไรเลย ใช่
มันค่อนข้างจะแน่นอนว่าลิเวอร์พูลน่าจะไป

ใช่ แต่มันก็ปัญหามันก็ยากที่ว่าแก๊งนั้น

เป็นราคาที่ตั้งมาเผื่อต่อแหละ
แต่ว่าถ้าคุณอยากได้แบบ

ผู้ชนะในการประมูลครั้งนี้

เล่าก่อนได้ทีนี้เรากลับมาเรียงตามที่พี่บอยตั้งใจไว้
เรียงตามอักษรแต่ว่าพอดีว่ามีมีเด็กหงตรงนี้นะครับ

พวกเขาใช้เวลาในช่วง
ฟุตบอลโลกจนถึงหนึ่งเดือนของของหน้าหนาวเนี่ย
แล้วก็เล็งคนเดียวด้วยไม่ได้เมียงมองถึงคนอื่นเลย
อ่าโหเรียกว่าแบบ เจ็บปวดเหมือนกันนะ
แต่สุดท้ายก็แบบพลิกผันไป

เพราะว่าพวกเขาได้ตัวที่ถูกและดี
ใช้คำว่า ถูกและดีและงง ราคา

เพราะว่าอย่างน้อยเป็นการกำจัดนักเตะที่ไม่มีใจกับทีมแล้ว

สร้างแบบ มีปัญหาในห้องแต่งตัว

ไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง อ่า ซึ่ง

ถ้าเก็บได้ก็จะก็จะตามก็จะนำแปดแต้มอะ

หมายถึงว่าไอ้คนที่จะมาแย่งแชมป์เนี่ยถ้าจะมาถล่มอาร์เซนอลก็ไม่ง่ายเพราะ เขาเตรียมพร้อมแล้วล่ะอืม
แล้วอาร์เซนอลเองก็มองถึงตอนเนี้ยถึงจุดเนี้ย ถึงในช่วงเดือนกุมภาละพวกเขาก็เริ่มมองถึงโอกาสของการเป็นแชมป์ ครั้งแรกในรอบสิบ โอ้สิบเก้าปีได้นะ อืมอืมอ่า

ก็เกือบยี่สิบปีนะสิบเก้า ยี่สิบปีอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วการได้ตัวจอร์จินโยมาเนี่ย

การที่จอร์จินโยมาอยู่กับอาฟนอนเนี่ย

บ่นเชิงสาบส่งอยู่เล็กน้อยกับจอร์จินโย
ซึ่งอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเขาไม่เด่นแล้วแล้ว
ดูเป็นปัญหาในในแดนกลางเชลซีด้วยซ้ำในบางทีนะครับ
แต่ว่าผมก็เชื่อเหมือนพี่บอยว่า
มาอยู่อาเซนอนเนี่ย ผมว่าดี
ดีเพราะว่าสไตล์ของจอร์ตินโยมันต่างกับโทมัสปาเต
ต่างกับกรานิชชาก้า แล้วมันทำให้แบบ
คืออย่างน้อยถ้าปาเต้เจ็บขึ้นมาอย่างนี้มันมีจออินโยอยู่

ใช่แล้วโอ้โหสบายมากแล้วแบบ
มันมันทำให้มิติการเล่นเกมลุกการ การเซตบอลต่าง
อเซนอนจะน่ากลัวขึ้นเยอะเพราะจอร์จินโยคือตัวที่ผ่านบอลดีมาก
แล้วเซนต์ด้านฟุตบอลสูงมากด้วย
เพราะว่าตำแหน่งเขามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นไง
ใช่ใช่ โอ้น่ากลัวมากครับ
น่ากลัวตอนนี้ก็เลยอาเซนอนผมผมอะอันนี้ขอขออนุญาตแบบ

เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาร์เซนอลมีโอกาสจะได้แชมป์ปีนี้เลย

แต่ว่าค่าตัวมันก็ไม่ไหวนะ

แต่มันก็ไม่คงไม่ได้อยากทุ่ม ระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรในหน้าหนาว

ส่วนในช่วงหน้าร้อนอันนี้ผมมองเผื่อไปก็คือว่า
พวกเขาก็คงจะมองไปที่กองหน้าตัวเป้าอีกสักคนหนึ่งอาจจะนะ

ทำให้เขาอาจจะกลับมาที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งก็ได้
แล้วก็ที่สำคัญคือ เขา

แปลว่าเขาต้องมีเงินอย่างน้อยแปดสิบถึงเก้าสิบล้านยูโร
แล้วเนี่ยพอเขาได้มาเนี่ยเขาเขาอ่า

ซึ่งโอ้โหก็บอกเลยว่าถ้าปีนี้แชมป์

ทีนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเท่าไห
ก็ยังต้องการเรียนรู้จากลูกทีมชุดปัจจุบัน

ใช่ใช่ตอนนี้มันก็เลยอาจจะยังไม่ไม่ขยับขยายอะไรมากนะครับ ใช่ครับ

ที่เคยอยู่ภายใต้การคุมทีมของเจอราช

แล้วก็ปรับสภาพการเล่นตามคู่ แข่งที่เจอ อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะวัดไปเป็นเกมไป

แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกปล่อย

ชอบสีสีคาเลตสีเลือดหมูฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ

คนนี้ก็เป็นผู้ถือหุ้น รองก็ถือว่าเป็นเจ้าของแหละ
การซื้อตัวของบอลหมัดก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ
มีหลายคนที่คือเขาทุ่มเยอะมากนะครับ

สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างบอลมัดกับโรมา
คือต้องบอกว่าจริงกับบอลมัดกับโรม่าอาจจะไม่ได้ดราม่า
มีปัญหาเหมือนอารมณ์เหมือนตอสซากับไบตันนะครับ

กูขายแต่นักเตะไม่อยากย้ายไอ้ชิปหายเลยเวรกรรมบ้าง

ก็เลยแบบเรียกค่าเหนื่อยสูงไปเลย

ค่อยว่าอีกที อ่าคราวนี้
เดือดร้อนจนถึงขั้นแบบจะไปแบบจะไปยื่นสารโน่นนี่นั่นเลยนะ
เป็นการแบบบีบคันทางจิตใจโน่นนี่นั่นเลย
คุยแล้ว อะไม่คุยแล้ว นะครับเรื่องนี้ก็เลย

ฟูได้นะจริง เออไม่ทันแล้ว ตอนนี้เอาหมด เพราะจริงๆอะโรม่าคือจริงๆมันมี
เหมือนว่ามิลานอะยื่นเงื่อนไขยืมแล้วบวกออปชั่นซื้อ
แต่ว่าโรม่าบอกว่ากูจะขายขาดอย่างเดียวตอนนี้คือคือโรม่า
ขายทิ้งอย่างเดียวเลย เออคือเรื่องเนี้ยมูรินโญ่เองก็ก็ก็ออกไปสัมภาษณ์เหมือนกันนะ อืม
ในเกมก่อนที่จะเจอกับนาโปลีมั้งเขา ก็พูดถึงสถานการณ์ของอืม
ซานิโอโรบอกว่าเจ้าตัวไม่ต้องการลงเล่นกับทีมแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม นะครับ อืม
ก็ดราม่ากันไป ทีมต่อมาคือเบรนท์ฟอร์ดครับเบรนท์ฟอร์ด
เป็นทีมพึ่งมหาการนะครับเอ่อตอนนี้พวกเขาไม่ได้มีความเคลื่อนไหว
อะไรมากนักนะครับแต่ว่าผมจะมองไปถึงหน้าร้อน
ก็คือในไลน์ของอีวานโทนี่ซึ่งเป็นกองหน้าของทีม
คือประเด็นประเด็นนี้โทนี่ถูกตั้งข้อหาจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ
ในข้อหาเล่นการพนัน อ่ามันทำให้ในช่วงหลังจากเนี้ย อืม
มันอาจจะมีคำตัดสินใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะส่งผลในแง่ลบต่อเบรนท์ฟอร์ดได้ อ่า อืม
ถ้ามันส่งผลในแง่ลบดังนั้นแล้วหน้าร้อนอะ
เบรนท์ฟอร์ดจะต้องมองไปที่การซื้อกองหน้าคนใหม่แน่ๆ อ่านะครับ อืม
ส่วนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไม่ได้เคลื่อนไหวในช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อาจจะเป็นการเก็บกระสุนดินดำสำหรับไว้ทุ่มตอนหน้าร้อนหรือเปล่า อ่า นะครับ อืม อืมอืม
คนนี้นี่ก็ดราม่าเยอะเหมือนกันทีมนี้ คือดราม่าคือนักเตะฝั่งขาออกนะครับก็
สุดท้ายก็โดนทีมจัดการลงดาบทางวินัยไป

ต้องไปแล้วล่ะ ต้องไปแน่ๆ คือ คือ
คือมองไบรตันเขาก็ไม่ได้อยากเสียนักเตะจำนวนมากในเวลานี้
คือจริงในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนของปีที่แล้ว

แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่านักเตะที่ดูจะเนื้อหอมที่สุด
แต่ไม่ได้ย้ายแต่ไม่มีข่าวการย้ายทีมใดเลย
คือนักเตะก็ไม่ได้เหมือนจะอยากจะย้าย
ตัวจริงทีมอาเจน่าชุดแชมป์โลกด้วยคือ

ไม่แบบแบบเฮ้ยกูอยากย้ายแล้วเว้ยกูเป็นแชมป์โลกนะเว้ยอะไร

เพราะว่าแบบนักเตะมีสัญญากับทีม
แล้วแบบเหมือนแบบ มันก็เรื่องของวินัยอะมัน

ก็ก็เชื่อว่าหน้าร้อนคงได้ย้ายแหละสมใจ

เพราะว่าขนาดเจ็ดสิบล้านปอนด์ก็ยังไม่เอาอะ

เชลซีก็ต้องการกองกลางใช่ไหม

นะครับก็ก็เชื่อว่า
ในช่วงหน้าร้อนคงจะมีความเคลื่อนไหวใดมากขึ้น

มาเป็นเครื่องคำนวณในการซื้อตัวนักเตะ
เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นนักเตะที่แบบประหลาด
อันนี้ก็ เดาไม่ได้เดาไม่ได้เลยนะครับ

ทีมขวัญใจมหาชนตอนนี้ครับ
เป็นทีมที่ เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ของโลกฟุตบอล
เอาไว้อย่างมหาศาลเหลือเกินนะครับ

พวกเขายอมจ่ายเงินเป็นค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์นะครับ
ซึ่งสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งร้อยหกล้านปอนด
ขอแค่ว่าคุณคุณจ่ายเงินตามที่ทีมต้องการนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จ่ายแล้วจบ อ่าจ่ายแล้วจบนะครับ อืม

เจอลิเวอร์พูลเอาซะแบบไปไม่เป็นกันทุกคนเลย

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถือตอนนี้ถือเป็นเพื่อนรักกันอยู่กับลิเวอร์พูลกับเชลซี
ก็แอบอิจฉาเพื่อนเบาอยู่

ตอนจอร์จินโยย้ายไปอาร์เซนอลอะมันมีท่าหนึ่งที่เขาแบบชูแบบเหมือนเหมือนชูมือแบบเลขสิบอะ
แล้วก็คนก็แล้วมีคนตั้งแคปชั่นว่า รอ bye bye bye อ่า position number ten อะไรเงี้ย นะครับก็ เออ
ยังมีตัวของเบอร์นัวมีชูอัลเฟลิกเดวิดโฟฟาน่า อันเดรซานโตสแล้วก็เบอร์นัวเอ่อบาเดียชิลอะไร

เนี่ยครับก็เป็นการซื้อตัวที่แพงมาก เยอะมาก
นี่ซื้ออย่างกับซัมเมอร์ นี่ซื้ออย่างกับซัมเมอร์ ดู ไว้นะลิเวอร์พูล ใช่ แต่ จริงๆคือ
แต่เผื่ออันนี้เล่าเผื่อว่าใครสงสัยแล้วกันว่าก็คือว่า
โดยหลักแล้วเนี่ยเชลซีมีตัวเลขทางบัญชีเป็นตัวแดงจริง อืม
แต่ว่าตอนนี้ทีมฟุตบอล ทั้งโลกได้รับข้อยกเว้นจากสถานการณ์ของโควิด อ่า
พอได้รับการยกเว้นปุ๊บ ในเวลาเดียวกันตองต้องไม่ลืมว่าในช่วงสองสามในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
เชลซีมีการขายนักเตะเยอะมากนะ หลายคนอาจจะลืมก็คือ
แล้วก็รุ่นการสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย
คือเงินก้อนนี้มันเป็นก้อนใหญ่มาก
มันทำให้เรื่องของ ตัวเลขฝั่งขาออกกับขาเข้าอะมันมีจุดที่ balance กันอยู่พอ สมควร นะครับอืมอืมอืม
แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยเชลซีได้อาศัยช่องว่างของกฎ
โดยเป็นการกระจายรายจ่ายด้วยการเซ็นสัญญานักเตะระยะยาว
คือนักเตะที่เชลซีซื้อมาในช่วงหน้าร้อนภายใต้การบริหารของทอสโบลี่เนี่ย
มันเป็นการเซ็นสัญญาแบบแปดปีเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเซ็นสัญญากับเชลซี แปดจุดห้า ปีหรือแปดปีครึ่งใช่ไหม

มันเฉลี่ยกันมันจะเหลือที่ประมาณสิบล้านปอนด์เศษหรือสิบเอ็ดล้าน
ซึ่งไอ้ตัวเลขสิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ยมันจะลงเป็นเวลาแปดปี
แต่ความแปลกก็คือปกติแล้วเนี่ย
ว่างของมันก็คือว่าปกติเวลาที่นักฟุตบอลเซ็นสัญญากันยาว

ปีครึ่งเต็มที่แล้วนะหกปีหกปีนี่คือมากสุดแล้ว
อาจจะแบบกฎบังคับไม่ให้เกินห้าปีหกปีอะไรก็ว่าไปนะครับ

ก็คือว่าเขาต้องการทำให้แฟนบอลเห็นว่า

เพราะว่ามันมีเรื่องของการได้รับการยกเว้นจากตัวเลขบัญชีแดงที่เกิดขึ้นช่วงโควิด
ในช่วงท้ายพวกเขาไปยืม นักเตะของอาฟนอนชื่อว่า

คืออันนี้ผมคุยกันตั้งแต่กับเพื่อนเพื่อนที่เชียร์อาร์เซนอลเนี่ย

อ่าใช่ ใช่ ตำแหน่ง ก็ใช่ด้วยนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะชี้ชวนให้ให้แฟนฟุตบอลอังกฤษ
ก็คือเวลาดูพาเลสเนี่ยอยากให้ดูนักเตะอายุน้อยๆของพาเลส เพราะเขาแต่ละคนเล่นดีมาก เออคืออย่างซีซั่นเนี่ยไมเคิลโอลิเซ่ เล่นดีมาก แล้วก็มาร์คเกอร์ฮีที่เป็นกองหลังโอ้โหก็เล่นเก่งมากเหมือนกัน เออเนี่ยเป็นจุดที่ อืมอืม อืม อืมอืม อืม
ยอดมากมาก อยากให้จับตาดูพาเลสในระยะยาวนะ
ผมว่าทีมเนี่ยน่าจะแบบมีโอกาสที่เราได้เห็น
นักเตะฝีเท้าดีโผล่ขึ้นมาจากภายใต้ทีมพาเลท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

ต่อมาครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ
ไปไปลุ้นตกชั้นซะแล้ว ไม่ลุ้นตกชั้น

มหาศาลมาก มากกว่าสามร้อยล้านปอนด์

ได้นักเตะแบบที่เล่นไม่ค่อยได้มี

เขาเรียกเป็นหนี้ทางทางเศรษฐกิจที่ตัวเอง

คนไหนที่พอจะขายได้ก็ขายเลย
ไม่มีเงินเพราะว่าพวกเขากำลังสร้างสนามใหม่ อ่าใช่

นะครับ ตัวเลขการสร้างสนามใหม่ผม
ตีกลมให้เลยก็คือ หนึ่งพัน ล้านปอนด์
สมมติว่าตกชั้นน่ะ โหดูไม่จืดนะเพราะ โอ้โห

สนามใหม่ค่าเหนื่อยภายในทีม
แล้วมันจะเป็นตาบาปไปนะสนามใหม่รับแชมเป็นชิปอะ

ทีมประวัติศาสตร์ยาวไกลแล้วก็ เออ มันน่าเสียดาย ใช่ นะครับ
อืมจริงจริงอะผมอะแปลกใจนิดนึง
ซึ่ง เออมันก็ดีแหละแต่คือผมมองว่าจริงๆมันควรต้องซื้อกองหน้าหรือเปล่า
แล้วก็เอาเข้าจริงคือพวกเขาก็ไม่ได้ควักเท่าไหร่ด้วย
ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งเขา อ่าเขาตำแหน่งเขาตรงตรงกลางอะ อืม อืม
ก็คือเป็นนักเตะอายุน้อยอืมนะครับเป็นทีมเป็นทีมพลังหนุ่มมาตั้งแต่
เพราะว่าพวกเขาต้องใช้พละกำลังเยอะก็ไม่แปลกนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ยังต้องหนีตกชั้นนะ ยังเหมือนเดิม

แล้วก็ล่าสุด คุณต๊อป
ปลดหนี้ โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดสุดยอด ปลดหนี้แล้ว เพิ่งเมื่อเช้านี่เอง เพิ่งเมื่อเช้านี่เองทำทำตามคุณพ่อ ที่ที่ที่คุณวิชัยน่าจะทำไปเมื่อตอนปีไหนผมจำไม่ได้ อืม
แต่ตอนนั้นตั้งแต่ธงซื้อกิจการแล้วครับคงเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มลีนลีนทีม
แต่ก็ไม่ไปไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะย้ายช่วงปิดฤดูกาลแหละ
ก็ คงจะประคองตัว ให้ได้ แล้ว ก็ค่อยไปว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้า อาจจะอืม อืม อืม
ตอนนี้ก็ เอาตัวรอดไปก่อน นะครับ อืม
ลิเวอร์พูลข้ามไปครับ ลิเวอร์พูลข้ามไปพูดไปแล้วแต่ต้น
ตอนที่ผมไปเป็นแขกรับเชิญรายการจับยามสามแต้มเนี่ยผมพูดขึ้นมาว่า
ตาผมพูดไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณหลายเดือนแล้วว่าแบบ
ว่าสองคนนี้น่าจะมีปัญหาจริงมันมีข่าวลือว่ามีปัญหากัน
แล้วก็สุดท้ายคือก็ชัดเจนว่ามีปัญหา

มีเข้าแบบตัวแบบไม่ดังมากเป็นแบบนักเตะดาวรุ่ง
สำหรับอนาคตนะครับส่วนส่วนคันเซโลก็คือ
ปล่อยไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวพร้อม option การซื้อขาดที่ประมาณเจ็ดสิบอ่า
กระทบไหม กระทบไหม ล้านยูโร ผมว่าหลังๆไม่กระทบ เนาะ
เพราะว่าช่วงหลังคันเซโลคือนั่งสำรองอย่างเดียวเลย ยาวๆเลย
เพราะว่าอย่างในทานาเก้ก็เล่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ซ้ายดาวรุ่งเขาอะที่โผล่ขึ้นมาช่วงหลัง

ผมว่าเป๊กก็คงมองแล้วว่า

มันเอาอยู่ก็เลยแบบพร้อมที่จะปล่อยคันเซโลทิ้งไป

นั่นแหละครับไม่มีอะไรมาก

แมนซิตี้ไม่ต้องซื้อก็น่ากลัวอยู่แล้ว

ตัวปล่อยก็ไม่ได้มีผลกับทีมตอนนี้แล้ว
ประเด็นเท่าไหร่อะ ใช่นะครับ
เป็นทีมที่น่าสนใจมาก
เสริมได้เสริมได้เข้าข้อหมดเลย

ซึ่งเป็นกองหน้าที่ที่ดีนะ

ส่วนกองกลางเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่า

จะไม่ใช่คำว่าหดเสียบเขี้ยว อืม

คืออันนี้น่าสนใจมากคือคือ

อย่างนี้ให้ใส่เบอร์เจ็ดได้นะเบอร์เจ็ดว่างอยู่เนี่ย

อย่าเพิ่ง ใช่ใช่มัน อย่าเพิ่งไปกดดันเด็กมัน

คือแน่ๆเนี่ยเขาอาจจะ

จู๊ดไม่ได้อะ หรือแพ้การประมูลซื้อจู๊ดอะ

ถนัดในการแย่งชาวบ้านจากที่เคยถูกชาวบ้านแย่งอะไรอย่างเงี้ย

เดินหลายขาได้พร้อมกัน

ทั้งที่รวยทำอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำวะ

ฝ่ายบริหารในการที่ติดต่อเจรจาไม่เก่งพอนะครับ
เขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้สันทัดฟุตบอลเขาก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องฟุตบอล

แล้วก็ดักเปิดดักเปิดเครื่องดักฟังอะ
อืมนั่นแหละนะครับ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะ ละซ้ำอะทีมมันละซ้ำ
คือถ้าใครไม่ได้ดูครับผมแนะนำให้ไปดูไฮไลท์ลูกที่สอง
จะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมานาโปรลีเนี่ย
ส่วนผู้สนับสนุนคนใหม่ก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงจะยังไง
หรือจะไปมองคนใหม่ที่เป็นประตูที่เล่นเท้าดี

บอกเมื่อกี้ ครับเพราะว่าเหมือนมีช่องให้ซื้อครับก็ก็เลยซื้อเลยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อืม
เหลือแค่แบบพวกสควอตเดปของทีมสำรอง ตัวสำรองอ่าถูกต้องถูกต้อง
อาจจะยังไม่ได้อู้ฟู่ยังไม่ได้ฟูฟ่องมากนัก
พวกเขาพร้อมที่จะแบบ จับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่แน่นอน เขาเรียกว่า

ทีมเจ้าป่าเนี่ยก็คือทีมหนีตกชั้นแหละ
เพราะว่าพวกเขาเป็นน้องใหม่ยังไงก็โอกาสที่จะที่จะสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ที่อยู่มานานก็ยากเหมือนกัน
ในช่วงหน้าร้อนพวกเขาซื้อนักเตะไปแล้วยี่สิบสองคน เยอะมากนะครับ โอ้ อืม
แต่ว่าผลงานก็ไม่ได้ดี ซื้อเหมือนเปลี่ยนทีม ซื้อเหมือนเปลี่ยนทีม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับอืม
แล้วก็เกมรับไม่แน่น นะครับ

ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ในราคา สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์อันนี้แพงมาก
ถือว่าราคาสูงอยู่นะ แพงนะ

ปิดเผย กองหน้าก็ไปยืม
ไม่ใช่สิย้ายแบบไม่เปิดเผยค่าตัว
โดยเฉพาะเรื่องของลูกตาอากาศ
ก็คิดว่าน่าจะลุ้นหนีตกชั้นได้ได้ดีขึ้นอะ
จากตัวที่จากตัวที่ซื้อมา เขาคงคาดหวังอย่างนั้น มั้ง นะครับ

ผมไม่รู้อะไรเลย คือผมไม่รู้อะไรเลยว่าเขาซื้ออะไรมา
แต่ก็ทีมก็ยังขาดก็คือเรื่องของกองหน้า
คนนี้เป็นดาวซันโวของลีกเอิงนะช่วงหนึ่งอะเขายิงไปสิบสองประตูแล้วนะ
แต่ ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นเลยก็เลยแบบ เออ นั่นแหละก็ก็
ก็เลยได้ตัวนักเตะแบบงงมาห้าคนซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยดูด้วยว่าฟอร์มเขาเป็นยังไง อ่า

ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะปีนี้พี่บอย

ดูจากสคริปต์นี่ยืดยาวเหมือนกันนะทีนี้ แต่ใกล้แล้วนะแต่ใกล้แล้วใกล้จะจบแล้ว
ต้องเข้ารับการผ่าตัดถุงน้ำดีอักเสบ อ่า ไปทางป่วยซะแล้ว

คิดว่าไม่เหมือน กัน คิดว่าไม่เหมือนกันอืมคิดว่าไม่
คนนี้เป็นแบ็คขวาเป็นวิ่งแบ็คขวา
ดีเจสเพนนี่ก็แทบไม่ได้ลงก็ถูกปล่อยยืมตัวไปที่ลีกเอิงเรียบร้อยแล้ว
ก็ทำให้เข้าใจได้ไม่ยากครับว่านักเตะก็คงจะเคว้ง
เพราะการที่ผู้จัดการทีมที่จะซื้อตัวเขาถูกปลดไปแล้ว
การจะย้ายไปทีมนั้นอีกก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดี
เขาก็เลยขึ้นมาที่ ลอนดอนดีกว่า นะครับ

แล้วก็ในช่วงท้ายตลาดก็มีนักเตะ

อืมอ่าน่าสนใจเหมือนกันว่าเขาจะทะลุ

โอเคก็อย่างที่รู้รู้กันว่า
เด็กเด็กชายก็ไม่ไปอยู่ที่นู่นก็ไม่ค่อยจะได้ลง
ยาก นะครับ แต่ นี่จะเป็นคนแรกหรือเปล่า มาลุ้นกัน
เขาเนี่ยมีส่วนผัวพันเกี่ยวกับการตกแต่งบัญชีทางการเงินสมัยที่อยู่กับยูเวนตุส

แต่ว่าถ้ามันลามมาถึงเกาะอังกฤษอะมันจะส่งผลกระทบต่อสเปอร์

สนุกเลยครับสนุกเลย
ขุนค้อนเนี่ยซื้อนักเตะไป๑๖๔ล้านปอนด์ในช่วงหน้าร้อน

ก็หนีตกชั้นเหมือนกันนะครับ
ก็ทำให้ ปีนี้พวกเขาจะไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปแน่แล้ว
หลังจากที่ได้ไปมาแบบติดต่อกันสามปี นะฮะ ก็

ใช่แต่ว่าเวลาที่เขาฟิตเขาสามารถทำประตูได้ทุกทีมนะ

คือผมมีตัวเลขสถิติหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าในช่วง

แต่สิบแปดเกมที่ว่าเนี่ยเขาลงสนามแค่แปดร้อยสิบแปดนาทีนะ

ไม่ได้เต็มสิบแปด เพราะถ้าสิบแปดเกมแล้วลงเก้าสิบนาทีมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่านาที

แต่หายไปครึ่งนึงเนี่ยเขายิงได้หกลูกแล้วนะ
เพราะว่าเวลาลงสนามเขาน้อยมากแต่เขายังสามารถผลิตประตูได้ เกือบเกือบสองดิจิตอะ
ใช่ไหมผมว่าอันนี้ถือว่า ถ้าร่างกายเขาฟิตแบบไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะ

จริงตอนอยู่ลิเวอร์ฟูก็ฟอร์มไม่ได้แย่ไปเซาก็ฟอร์มโอเค
ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งยิงไปสิบห้าลูกด้วยซ้ำ

แต่สิ่งที่เวสแฮมคงจะหนักใจเป็นพิเศษก็คือช่วงหน้าร้อน
รู้ชะตากรรมน่าจะต้องรู้ชะตากรรมแล้วล่ะ
คือสัญญามันเหลือสองปีก็จริงแต่ว่ามันถูกบีบแล้ว คือ คือ อืม
ถ้าเวสแฮมยังได้ไปบอลยุโรปอะหรือหรือได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอะ
อย่างน้อยมันยังช่วยรั้งไร้ได้กับทีมได้
แต่พอซีซั่นเนี้ยมันหมดทุกอย่างอะผมว่าโอ้แทบ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ใช่ ยากยากยาก ยังไงใช่
คือต้องปล่อยครับคือแล้วปล่อยช่วงนี้คือช่วงที่ราคาดีแล้ว

ทีมนี้ก็หนีตกชั้นเหมือนกันปีนี้พรีเมียร์ลีกหนีตกชั้นเยอะมาก

จะลามมาถึงอันดับสิบอันดับเก้าไหมนะ
แล้วบูธแอมตันเนี่ยได้กุญซือที่มีชื่อนะ

คือตอนนี้บรรดาทีมหนีตกชั้นมีกุญซื้อชื่อดังเยอะนะ

แต่ตอนนั้นคือเขาเลือกที่จะอยู่เซบีย่าต่อไป
ในช่วง ตลอดเวลาที่เหลือเนี่ย
ก็คงต้องช่วยกันผ่าทางตันของทีม โดยเฉพาะเรื่องของ ตำแหน่งที่ไม่ work สักตำแหน่งเลย นะครับ อืม อืม
เขาก็กลับมาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมเลยคือ เล่นไม่ได้เหมือนเหมือนที่เราเคยเห็น
ตอนแรกเหมือนจะเหมือนเหมือนจะได้เหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้ ใช่ไหม
จริงผมว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นดีมากแต่ว่าโอเคติดเรื่องอายุเยอะด้วย
เพราะว่าต้องการที่จะลดอายุสควอตนักเตะลงด้วยนะครับ
ซึ่งก็วิ่งได้อย่างเดียวเหมือนกันพอ ยิงปุ๊บเบาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ ใช่ไหมใช่ไหมเห็น อืม อืม
ดูน้ำหนักจะไปสนุกกันตรง หนีตกชั้นนะไอไอไอลุ้นแชมป์ยังไงมันก็หนุกแหละแต่ว่าที่หนีตกชั้นใช่ไหม
แต่ว่าดูจากการเสริมทัพมันไม่ได้เกรี้ยวกราดกันมากนัก เออแต่ว่าไอ้หนีตกชั้นนี่โอ้โหดูดูดูพูดชื่อมาแต่ละทีมมี ครับ
ก็มาลุ้นกันว่า คือตอนนี้ยังเดาหน้าไม่ออกนะว่าสามทีมที่จะโชคดีเนี่ย มันจะเป็นใคร ผม
จริงเหรอ อ่าอ่าแต่ก็ โอ้ยแต่ก็เหลืออีกครึ่งนึงมันก็อาจจะ จริง
เพราะจริงมันมันพลิกนิดเดียวนะมันมันชนะติดต่อกันนะสามสี่เกมเนี่ย ยากนะ
แต่ยากมาก เข้าใจเข้าใจแต่ว่าแต่มันมันมัน
พี่ว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วมันเนี่ยสมมติมันเล่นดีถึงแบบชนะสามสี่เกมติดกันเนี่ย
โอกาสหลุดโซนนั้นมันก็ง่ายมันก็มันก็เลย

ซึ่งสองเกมเนี่ยก็คือสำหรับทีมหนีตกชั้นถือว่า เยอะเยอะ เยอะ เยอะ เยอะเยอะ มากเยอะมาก

ใช่มัน สูสีแต้มเดียวสองแต้มก็ว่ากันไปนะมันก็เสี่ยง
แล้วก็เหมือนที่พี่ต้าบอกมันเหลืออีกสิบแปดเกม ใช่
มันพลาดนิดเดียวนะมันมันมันจังหวะดวงตกคือ
แพ้สองนัดติดสามนัดติดอีกฝั่งหนึ่งชนะสองนัด

ที่ที่จะเหวี่ยงให้ตัวเองกลับมาได้บ้าง

ที่เราพูดถึงเรื่องของทีมหนีตกชั้น

มันจะยิ่งแบบโอ้ แรงดึงดูด นะครับ อะก็ จบไปแล้วนะ ใช่
ตลาดหน้าหนาวเพิ่งปิดไปเมื่อเมื่อวานนี้เนาะใช่ครับเมื่อวานนี้
เราอัดกันวันตอนนี้เราอัดวันที่สองนะครับก็ค่อนข้างจะอัปเดต
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ยังไม่ได้นอนด้วย นะครับก็จะไม่มีอะไร
ผิดพลาดแน่ในตัวตำแหน่งนักเตะที่เราอัปเดตไป
นี่คือรอถึงวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน ใช่นะครับก็มาลุ้นกันทีม
ทีมเชียร์ของของของคุณผู้ฟังแต่ละทีมเป็นยังไงหรือทีมที่ อ่า
เอาใจช่วยเป็นยังไงนะครับก็ น่าสนใจทีมที่ผมทั้งเชียร์ทั้งเอาใจช่วย
ก็คือเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลเงียบทั้งคู่ ไม่มีอะไรให้ให้เป็นแบบน้ำทิพย์ชะลมจิตชะลมใจให้ผมเลย
คือโอ้เหงาเหลือเกิน นะครับก็มาลุ้นกันว่าปีนี้พรีเมียร์ลีกจะจบยังไง นั่นสิ
เป็นน่าจะเป็นฤดูกาลประวัติศาสตร์ฤดูกาลหนึ่งละดูทรงดู ใช่ครับ
บริษัททั้งหัวตารางและท้ายตาราง ใช่ใช่ดูแล้วมันแน่นอนนะครับ
ก็ฝากติดตามกันอีกสิบแปด สิบเก้านัดที่เหลือ นะครับก็แล้วแต่ทีมครับ
ใครจะเหลือสิบแปดใครจะเหลือสิบเก้าก็มาลุ้นกันไปนะครับก็ยังไง
อี พี นี้ก็ เท่านี้แหละ ลำรากันไปก่อนนะครับ
ก็ยังไงฝากติดตามรายการเราได้เหมือนเดิม ทุกวันเสาร์นะครับ
อยากให้พูดถึงใครอะไรยังไงเห็นพี่บอยร่ำว่าจะไม่
หาสิ่งยาก นะครับก็อาจจะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจมา
มาเล่าให้ฟังเลยแล้ว เดี๋ยวอาจจะขอไปเวิร์กกันก่อนว่า
จะนำเสนอกันในรูปแบบไหนครับ จะแบบเป็นช่วงพิเศษได้ครับผม
อาจจะเป็นช่วงช่วงที่แยกออกมาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็ยังไงแต่ก็ติดตามเราสองคนได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ไงก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป